คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ในอำเภอเมืองเนี่ยบางจุดน้ำท่วมสูงเป็นเมตรเลยนะคุณภาคภูมิ
ก็ต้องขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูงเจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยช่วยเหลือนำสิ่งของบรรเทาทุกข์
ไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยตรวจสอบจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสดมาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
และในคืนนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานั้นก็ได้ลงพื้นที่สำรวจ
โดยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าด้านขวามือของผมนั้นก็จะมีชาวบ้านนำกระสอบทราย
รวมถึงนำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกบางส่วนนะครับ
ซึ่งก็สามารถช่วยได้เยอะเลยทีเดียวครับ
เพราะว่าจากที่ผมมองด้วยตาเปล่าในขณะนี้ก็จะเห็นถึงระดับน้ำที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ
โดยมีประชาชนนั้นยังคงเฝ้าระวังน้ำท่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ในพื้นที่ด้านหน้านี้นะครับก็คือบริเวณสี่แยกต้นมะม่วง
ซึ่งเป็นสี่แยกหลักที่ประชาชนในจังหวัดเพชรบุรีนั้นใช้สัญจรไปมานะครับ
โดยจะพบว่าระดับน้ำนั้นยังคงคงที่ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เพราะเมื่อเช้านี้ผมก็มาสำรวจในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ
แล้วก็พบว่าขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำยังคงคงที่อยู่นะครับ
ส่วนด้านหน้าที่เราจะมุ่งไปนะครับคือบริเวณแยกอุรุพงศ์
แล้วก็ทางด้านขวามือเลี้ยวขวามือไปนั้นเราก็จะเข้าเขตเมืองเพชรบุรีนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าระดับน้ำนั้นนะครับได้ท่วมสูงเกือบถึงครึ่งล้อรถบางคันแล้วนะครับ
แต่ว่าทางการนะครับหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้แจ้งว่าระดับน้ำนั้นก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ค่ำคืนนี้
แต่ว่าเราก็ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เนื่องจากว่าน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีนั้นยังคงสูงอยู่นะครับ
และในขณะนี้นะครับการจราจรนั้นในบางช่วงบางตอนค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับทำให้ต้องมีเจ้าหน้าที่นั้นลงมาเคลียร์เส้นทางการจราจร
เพื่อให้รถนั้นสามารถสัญจรผ่านไปได้นะครับ
ส่วนรถเล็กนะครับหรือว่ารถจักรยานยนต์ที่จะสัญจรผ่านมาเส้นทางดังกล่าวนะครับ
ผมก็แนะนำว่าไม่ควรขับมาบริเวณเส้นทางนี้นะครับเพราะระดับน้ำนั้นค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวครับ
และนี่นะครับก็จะเห็นบรรยากาศอยู่ในขณะนี้นะครับ
แล้วก็ทางด้านขวามือนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็ยังคงมีประชาชนนั้นใช้รถยนต์สัญจรไปมากันจำนวนมากนะครับ
แล้วก็มีบ้านเรือนของประชาชนบางส่วนนั้นก็ยังคงที่จะนำกระสอบทรายนะครับมากั้นไว้เพื่อป้องกันน้ำไม่ให้เข้าท่วมข้างในบ้านนะครับ
และตอนนี้นะครับเราก็จะมุ่งหน้าไปยังบริเวณแยกสะพานอุรุพงศ์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเสี่ยงที่สุดของในเขตเทศบาลอำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับ
เพราะว่าจุดนี้เนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้วเป็นจุดที่น้ำนั้นได้ไหลทะลักเข้าท่วมตัวเมืองเพชรบุรีชั้นในนะครับ
แล้วเราก็จะเห็นว่าขณะนี้นะครับก็มีทหารรวมถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆนั้นยังคงเฝ้าสังเกตการอยู่บริเวณดังกล่าวครับ
และนี่นะครับก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีครับ